เอาไปต่อเรื่องเบิกบานใจเกี่ยวกับการมูเตรูกันบ้างดีกว่า
มูเตลูเนี่ยบางคนทำครั้งหนึ่งสองครั้งเอ้าก็พอแล้วนะ
แต่ผู้ชายคนนี้คุณผู้ชมค่ะทำด้วยกันถึงสามครั้ง
ไม่ได้ทำในประเทศไทยนู่นไปไกลถึงฮ่องกง

เออมาขนาดนี้นี่แหละค่ะคุณผู้ชมโฉม
หน้าคนที่มูเตลูพี่ยิ่งยงยอดบัวงามของเรา
นักร้องขวัญใจแม่คนนี้แหละค่ะ
เพราะล่าสุดพี่แกบินไปไกลถึงฮ่องกง
ตั้งใจไปเลยไปเดินไปสายมูเลยจ้ะ

แล้วการไปครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ
เดินทางไปเป็นครั้งที่สามแล้วจ้า
เพราะที่ไปมาก่อนหน้านี้หลายปีเลยนะ

มันค้างค้าง มันไม่ถึงมันไม่โดนสักที

เพื่อให้ถูกหลักในการไปไหว้คุณผู้ชมค่ะ

ว่าการกลับไปครั้งนี้พอตัวเองเข้าไปในวัดแล้ว

อาการมันแปลกไปมันเปลี่ยนไป

จะมีอะไรปังมาอัปเดตเพิ่มค่ะ

ไปเพื่อที่จะขอทำพิธีให้ถูกต้องจริง
ก็จะมีผู้นำทำพิธีถูกต้อง
คราวนี้มารู้สึกว่าเราเข้าไปคราวหลังเนี่ย
แล้วก็มันเหมือนมีพลังอะไรบางอย่าง

มันทราบซึ้งอะนะ
ของแบบนี้มันอธิบายไม่ถูกจริงคุณผู้ชมค่ะ
ที่พี่ยิ่งยงเขาไปไหว้ฮ่องกงนะที่ฮ่องกง

เหมือนยืมเงินแบบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มา

เราก็กลับไปคืนเงินท่าน
หรือว่าไปทำนุบำรุงสถานที่นั้นก็แล้ว
หลายคนเขาถือเคล็ดแบบนี้ว่าเวลาได้เงินมาจากการได้โชคได้ลาบ
หรือได้มาจากการที่เราไปขอพรอะไรอย่างนี้ต้องทำบุญเยอะ